สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขออกมาแล้วครับ
การเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีผู้มาใช้

การเลือกตั้งปกติไหมถึงพบว่ามีคนเกณฑ์ไปลงเลือกตั้งล่วงหน้ากันเยอะไปหมดแบบนี้

ที่คนตื่นตัวไปลงทะเบียน
กันมากแล้วไปใช้สิทธิ์ตามที่

มันมีเรื่องให้เอกใจตาม
มาหลายเรื่อง
เอกใจว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
มันจะมีช่องทางให้โกงกันได้
ง่ายกว่าการเลือกตั้งปกติไหม
ถึงพบว่า

ไปลงเลือกตั้ง
ข้างหน้าเลือกตั้งล่วงหน้ากันเยอะไปหมดแบบนี้
ยิ่งอ่านคอลัมป์แม่

เช้าวันนี้

เอกใจยังไงนี่
เขาบอกว่า

บางเขตเลือกตั้งมีผู้มา

ทั้งทั้งที่ชาวบ้าน

ทั้งทั้งที่

รมชาติผิดวิถีชาวบ้าน

ยังเกียร์ว่างอยู่

ความผิดปกติผิดธรรม

ถามว่าทำไม

ข่าวการร้องเรียนเรื่องการซื้อเสีย

บางพัก ใช้เจ้า

นำชุมชน ไปรวบรวมบัตรประชา
ชนชาวบ้าน เพื่อจะนำไปลงทะเบียน
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต

กษจังหวัดยโสธร

ไม่มีผลเรื่องเงียบ ไม่มี
อะไรเกิดขึ้น ไม่มี

วันเลือกตั้งล่วงหน้ามันก็

คนที่อยู่ในวงการ

แล้วความแคลงใจคราวนี้เนี่ยนะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภาคส่วนการเมืองเท่านั้นนะ

มาแล้วพบข้อสังเกตต่อบัตรลงคะแนน

ไม่มีรายชื่อเจ้าหน้าที่กำกับ
ผมขอถามในฐานะคนไทยผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่ใช่ในฐานะนักกฎหมายหรือพนักงานอัยการนะครับ
ถ้าดูบัตรเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขต
เทียบกับบัตรเลือกตั้งประธานกอ
ที่ส่งให้พนักงานอายการทั่วประเทศลงคะแนน
จะเห็นว่าในตัวบัตรเลือกตั้งเนี่ย
มีลายเซ็นเจ้าพนักงานถึงสามคน
ลงชื่อกำกับในบัตรเพื่อความโปร่งใส
แต่ว่าไอ้บัตรเลือกตั้งสอสอแบ่งเขต
มีเพียงหมายเลขกับช่องด้านหลังหมายเลขให้กากบาท

ไม่มีรายชื่อเจ้าหน้าที่กำกับ
ขอถามกกตช่วยอธิบายด้วย
เพื่อให้คนที่เขาเป็นเจ้าของสิทธิ์สบายใจ
นี่ มันน่าเอกใจตรงนี้ครับ
ตรงที่บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเป็นบัตรโล้น
ไม่มีหมายเลขบัตรไม่มีลายมือเจ้าหน้าที่
ซึ่งเรื่องนี้ก็เข้าใจได้เพราะเคยอธิบายมาแล้ว
วันเลือกตั้งจริงวันอาทิตย์ที่สิบสี่ไม่มีปัญหาหรอกครับ
เพราะพอถึงห้าโมงเขาก็ยุติ การลงคะแนน
หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าเขาจะเอาหีบเลือกตั้ง
มานับบัตร ในหน่วยเลือกตั้งนับคะแนน
ตรงนั้นเนี่ยบัตรมันไม่ไปไหน ไว้ใจได้ไม่มีปัญหา
แต่ว่าไอ้ที่เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยกว่าจะไปนับ
วันที่สิบสี่เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
แล้วทำกันแบบนี้คนก็แคลงใจว่าบัตร สองล้านกว่าใบเนี่ย

ใครไปแตะไปต้องไปทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้แหละผมคิดว่ามันอยู่บนความแคลงใจ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีขาประจำออกมาอีก
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
อาจารย์สมชัยบอกว่าหากไม่พิมพ์บัตรเขตเป็นบัตรโหล
มันสามารถพิสูจน์และนำบัตร ที่ส่งไปผิดเขต
นับคะแนนที่เขตที่ส่งไปผิดแล้ว
ก็ส่งผลคะแนนกลับไปยังเขต ที่ถูกต้องได้
แต่เมื่อพอพิมพ์บัตรโหล ก็ไม่มีทางจะรู้ว่าเป็นบัตรของเขตใดเลย
นี่ บัตรโหลบัตรโลน มันอันตรายตรงนี้
เพราะมันตรวจสอบกันไม่ได้ไง
กรกตที่เป็นคณะกรรมการทั้งหกคน
แล้วก็ในส่วนของสำนักงานที่มีคุณแสวงบุญมี
ต้องอธิบายให้หายคล่องใจนะครับ

ไม่งั้นความแคลงใจและความไม่ไว้ใจกรกต.

ผมก็คุ้นเคยกับท่านเลขาแสวง

ท่านต้องรับบทหนักที่สุดตอนนี้

การเลือกตั้งหกคนเนี่ย

ฝ่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ปลุกให้ประชาชนมาเลือกตั้งเนี่ย
อาจารย์โคธมอาริยา สองคนนี้เนี่ย
เดินสายให้สัมภาษณ์สื่อ ให้สัมภาษณ์ทีวี

ที่ทำงานของกกตชุดแรกอยู่ที่อาคารศรีจุลทรัพย์
พอใกล้ๆเลือกตั้งแบบนี้ ท่านเปิดเป็นวอลลุ่มเลยครับ
กรกตทุกคนอยู่ที่นั่น
ใครมีเรื่องอะไรสื่อมีเรื่องอะไรไปหาได้เลยทุกคนพร้อมจะให้สัมภาษณ์
ทุกคนสแตนบายใครสงสัยทางโทรศัพท์ถามทางโทรศัพท์
ใครจะแบกกล้องไปสัมภาษณ์ถาม ไม่มีปัญหา
แต่ว่ากรกตชุดนี้ ทำไมถึงลึกลับซับซ้อน
โทรศัพท์ไปก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ให้สัมภาษณ์
ขอพบก็ไม่ให้พบ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
การจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยหรือการเลือกตั้งเนี่ย
มันต้องมีความเกี่ยวข้อง ต้องใช้สื่อ เป็นคนอธิบายให้คนเข้าใจ
แล้วพอ เจอตัวก็ลำบากโทรศัพท์ไปก็ไม่รับ
ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ให้สัมภาษณ์ ก็ปล่อยให้เลขา รับหน้าเสืออยู่คนเดียว
เอาเถอะครับ เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
แต่สิ่งที่กรกตต้องทำคุณแสวงต้องทำ
หนึ่ง ท่านต้องทำให้คนมั่นใจว่าบัตรที่เขาไปลงคะแนนเนี่ย
ไม่ได้ทำให้เขาเสียสิทธิ์นะ ต้องอธิบาย
สองต้องทำให้คนมั่นใจว่าคะแนนจริงที่ออกมา
ต้องไม่มั่วนะ ไม่มีการเปลี่ยนบัตรนะ

ถ้ากกตทำให้คนเชื่อมั่นไม่ได้
ไอ้ปัญหาที่มันเกิดจากความไม่เชื่อมั่นเนี่ยมันจะตามมา
อย่าลืมว่าตอนนี้ ความรู้สึกคนมันก็มีกลิ่นตุตุมีกลิ่นแปลก
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งค
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องทำหนึ่ง
ทำให้ประชาชนวางใจ
ระวังครับ มันจะมีโรคแทรกตามมา

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้